แต่ว่าถูกน้ำดูดลงไปจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยครับ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำแล้วก็ชาวบ้านนะฮะ
ระดมกำลังการค้นหานายสมศักดิ์เกรดแป้นอายุห้าสิบห้าปีครับ
ซึ่งเป็นช่างฝีมือสนามสำนักชนรับประทานที่ห้า
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวงครับ
จมน้ำหายไปที่บริเวณคลองน้ำบ้านหัวขัวนะครับ
อยู่ที่หมู่ที่สิบห้าตำบลเมืองเพียอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีครับ
ก็ทำงานกันอยู่ฮะเก็บผักตบชาวาที่หน้าประตูระบายน้ำ
ต้องการจะให้น้ำมันโฟลในการที่จะไหลระบายออกไปนะฮะ
อยู่ที่บานที่ลอยขวางอยู่ทางน้ำเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชนรับประทานแล้วก็ผู้ตายรวมหกคนช่วยกันเก็บผักตบอยู่
เยอะแยะมากมายเลยหน้าประตูระบายน้ำเพราะว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ยมันมีน้ำไหลลงมา
นะฮะแล้วก็มีผักตบมีขยะมาพอมีผักตบน้ำมันก็ไหลไม่สะดวกนะฮะ
และช่วงสองสามวันที่ผ่านมาอันนี้ภาพจำลองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
เนี่ยก็ลงไปนะฮะสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกครับ
แน่นอนผักตบมันไหลมากับน้ำเยอะขยะมันก็มาเยอะ
นายสมศักดิ์เนี่ยก็ลงไปในน้ำไปเก็บผักตบมัดผักตบรวมกันนะฮะ
สลิงลากขึ้นฝั่งแต่ก็ยังมีการเปิดประตูระบายน้ำอยู่แล้วก็น้ำเนี่ยมันยังมีลักษณะของการเป็นน้ำวนแล้วก็ไหลเชี่ยวมาก
สุดท้ายเนี่ยน้ำมันดุดร่างของนายสมศักดิ์จมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนหายังไงก็หาไม่เจอสุดท้ายเนี่ยนะไปพบศพอยู่อีกฝั่งหนึ่งห่างห่างจากจุดที่เขาดูดลงไปเนี่ยนะสักประมาณห้าร้อยเมตร
ผักตบอยู่นี่มันมันมันมาตามน้ำเนอะมันหลายมันบ่
อันนี้มันหลายมันน้ำมันก็สิบ่ไหลสะดวก
เพิ่นกับหมู่เพิ่นก็เลยมาดึงออกดึงออกแล้วบัดนี้
พอดีน้ำมันก็ไหลกว่านี้มันก็เลยพัดแล้วเข้าไปตก
พอดีคนตกแล้วก็โทรหากันเอารถแมคโครมาโจกผักอันนี้ขึ้น
มันก็เลยบางแนมหัวหน้าอย่าลงไปหัวหน้าอย่าลงไปมันก็บ่ฟัง

แต่ว่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่เราเราก็สิขี่มอไซค์เลาะเบิ่งน้ำคลอง
บอกว่าสามีทำงานตรงนี้มาสามสิบปีแล้ว
สำรวจคลองดูซิมันเป็นยังไงน้ำมันไหลดีไหม

หากเห็นย่ามรกก็จะเข้าไปตัดไปทำความสะอาดเอง

แต่มักทำให้ลูกน้องดูว่าเขาทำมากกว่าในการออกคำสั่ง

แต่เขาก็ลงไปและสุดท้ายก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
ขณะที่เพื่อนร่วมงานต่างก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเสียคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มีจิตสาธารณะคนนี้ไปนะฮะ
คนที่พาลูกน้องไปเก็บผักตบ
เพราะเป็นห่วงเรื่องของการระบายน้ำให้ชาวบ้านชาวนา
แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตเองแบบนี้กับการทำงานในหน้าที่ด้วยนะครับ